เรื่องของความคึกขนองเนี่ยก็เข้าใจเป็นวัยรุ่นนะ
วัยคนนองอะนะแต่คุณคะเพราะว่าความขนองค่ะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะคะพี่พี่กู้ชีพเทศบาลตำบลหนองหาน
พร้อมด้วยกู้ชีพเทศบาลเมืองแม่โจ้กู้ภัยทางสูงแห่งประเทศไทย
ร่วมกันนำกำลังมาเลยพร้อมอุปกรณ์เข้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
พลัดตกลงไปในน้ำบริเวณภายในบ่อดินอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ยพี่เขาพบกับกลุ่มเด็กวัยรุ่นค่ะ
ประมาณสัก สามถึงสี่ คนที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุแห่งนี้นะคะ
ขณะเดียวกันก็พบกับวัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งได้รับบาดเจ็บแล้วก็อยู่ในน้ำ
คุณผู้ชมดูบริเวณบ่อน้ำนี้สิคะเนี่ยค่ะ
คือมันเหมือนมันมีความสูงตรงหน้าผาประมาณสิบเมตรลงไปเห็นไหม คือ ชันด้วย
มันชันตรงขอบตลิ่งกับระดับน้ำมันห่างกันเกือบสิบเมตร
คือมันเป็นจุดที่ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วมันดังอยู่พักหนึ่งนะสองสามปีที่แล้ว
ที่เขามาถ่ายลงถ่ายรูปกันเป็นจุดที่เขามาตักดินจนมันกลายเป็นเหมือนคล้ายแกนแคนยอนเล็ก
ถูกต้องคุณค่ะแล้วพี่เขาทำยังไงนี่
ก็ต้องนำกำลังและอุปกรณ์ลงไปช่วยเหลือเด็กที่อยู่ในน้ำขึ้นมา
ใช้เวลานานนะคะกว่าครึ่งชั่วโมงอะค่ะแล้วคนที่ตกน้ำไปได้รับบาดเจ็บนะคะ
คุณผู้ชมดูสิคะต้องดึงกันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเหมือนชักรอกเลยค่ะ
แล้วก็เลยไปสอบถามน้องคนหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
น้องเขาก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่า ก็ชวนกันมาเล่นน้ำที่บ่อดินแห่งนี้แหละค่ะ
ก็จากนั้นก็มีการท้าทายกันบอกว่าเฮ้ยกระโดดน้ำไอ้ตรงที่เป็นหน้าผาลงไปสิ
แต่ระหว่างที่คนที่ได้รับบาดเจ็บกำลังจะกระโดดลงไป เกิดลื่นไงคะคุณ
ลื่นพลัดลื่นแล้วก็เสียหลักล้มลงไปแล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหลัง
ก็เลยทำให้เหมือนแอกแล้วก็ลอยแช่อยู่ในน้ำ
คือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองในการจะพาตัวเองขึ้นออกจากน้ำได้
ก็เลยบาดเจ็บแล้วก็นอนแช่อยู่ในน้ำแบบนั้น
โชคดีนะคุณถ้าหมดสติไปทำยังไง

ก็จะเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงกว่านี้นะคะ
ฝากเตือนแล้วกันเด็กช่วงนี้ปิดเทอมด้วยนะ
โรงเรียนยังไม่เปิดมหาวิทยาลัยยังไม่เปิดดีนะคะ
ด้วยความคึกขนองอันนี้เข้าใจนะความเป็นวัยรุ่นนะนะ
เราก็ผ่านความเป็นวัยรุ่นกันมานะทุกคนนะคะ
แต่ว่าคิดดีนะคะจะทำอะไรนะคะ
คือจากเรื่องราวความสนุกชั่วครั้งชั่วคราวเล็กน้อยเนี่ย
มันอาจจะทำให้เป็นอุบัติเหตุใหญ่โตถึงขั้นว่าเสียชีวิตได้นะคะ
งานนี้เคราะห์ดีนะถือว่าเคราะห์ดีแล้วที่ได้รับบาดเจ็บแค่นี้
อย่างที่บอกไปถ้าพลาดท่าแบบหมดสติเนี่ย
แล้วตกน้ำไปเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะคิดเลย
ท้าทายอะไรกันต้องดูด้วยนะเรื่องความปลอดภัย

แล้วตอนกลางคืนด้วยยิ่งอันตรายหนักเลยอะ